นี่ผู้ชายคนหนึ่งมากินข้าวมันไก่
และปรากฏว่าเห็นกระเป๋าของแม่ค้าที่แขวนอยู่มันเปิดอ้า
ผู้ชายคนนี้แปลงร่างจากลูกค้าเป็นโจรเลย
ฉกทองในกระเป๋าเขาแล้วก็หลบหนีไป

แต่ท้ายที่สุดผู้ชายคนนี้ย้อนกลับมา
กลับมาทำอะไรมากินข้าวมันไก่ร้านแม่คนนี้อีก
เลยถูกจับได้ครับคุณผู้ชมไปดูวินาทีถูกจับหน่อยฮะ แล้วเงินทองอะวันเดียวมันใช้ไม่หมดหรอก แล้วเอาไปขายที่ไหน บิ๊กซีอะไรไม่รู้ครับ
ผมออกไปวิธีสวัสดิ์แต่ว่าแล้วตังค์อยู่ไหนตังค์อยู่ในกระเป๋าสองหมื่นครับ
บ้านเลยครับผม แล้วทำไมถึงมาลักเขามาขโมยของเขาเพราะอะไร มันเห็นครับ มันเห็นแล้วเอาเงินไปทำอะไร

แล้วทำไมถึงมาขโมยเขาตกงานหรือยังไง

ผู้ชายคนนี้คุณไปกินข้าวมันไก่ร้านเขา
และยังย้อนกลับมากินข้าวมันไก่อีกที
แม่ค้าจำได้สิครับผู้ชายคนนี้มากินนี่แหละนี่แหละเป็นโจร
ก็เลยตะโกนบอกสามีและชาวบ้านแถวนี้ให้จับกลุ่มกันหน่อย
สุดท้ายจับกลุ่มได้นะครับผู้ชายคนนี้คือนายอาคมตาห

ยอมรับสาภาพว่าขโมยสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท

ในกระเป๋าสะพายของแม่ค้าข้าวมันไก่ไปจริงเอาไปขาย

และยาบ้าครับยาบ้าสิบเมตรฮะ
ตำรวจคุมตัวไปโรงพักครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงร้านข้าวมันไก่ปากซอยประชาอุทิศ ยี่สิบเจ็ด
ผู้เสียหายก็คือสามีภรรยาขายข้าวมันไก่นะฮะ

เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงบ่ายวันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้

เมียก็เอากระเป๋าสะพายแขวนไว้ที่ราวเหล็กหลังร้าน
คนร้ายมาตอนแรกเป็นลูกค้า
จังหวะที่เมียผมเผลอล้วงหยิบสร้อยทองกับต่างหูในกระเป๋า
ของเมียผมไปจากนั้นก็เอาไปขาย

ข้าวมันไก่อีกรอบเมียผมจำได้ก็เลยตะโกน
ให้ชาวบ้านช่วยกันจับตัวเอาไว้นะฮะ คนเดียวอะมันน่าตรงนั้นตรงโต๊ะที่ เมียผมไว้กระป๋องนะแล้วเพื่อนผมบอกติดต่อเพื่อนรู้จักกับเพื่อนเพื่อนบอกว่าตอนนี้มาเอาไปขายทองที่บิ๊กซีมาพูดแบบนี้ แล้วมีโต๊ะผมด้วยคู่หนึ่ง

โอ้โหเนี่ยสามีของเจ๊ข้าวมันไก่นะฮะ
ขณะที่พี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะพี่วินคือ
บอกว่าโอ้โหตอนนั้นนะนายอาคมเนี่ย
ก็เรียกรถพี่เขาแล้วก็ให้ไปส่งที่ห้างบิ๊กซี
พี่เขาตอนนั้นโอ้โหก็ไปส่งนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นโจร
เอาทองไปขายเกือบจะซวย

อยากให้ตำรวจนำตัวไปดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์

แต่เสพยาบ้าด้วยหรือเปล่าก็ต้องตรวจอีกนะฮะ